ส่วนความคืบหน้ากรณีที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านนทบุรีนะครับ
มีคนนำถุงใส่ปฏิกูลเอาไปใส่ไว้ในแท้งน้ำของคอนโดนะครับ
วันนี้การประปานครหลวงลงพื้นที่ไปตรวจสอบคุณภาพน้ำให้แล้ว
ขณะที่ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

นักวิทยาศาสตร์ฝ่ายคุณภาพน้ำการประปานครหลวง
พร้อมด้วยทีมปฏิบัติการนักวิทย์ชุดขาวการประปานครหลวง

นำอุปกรณ์ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ
ปีนบันไดลิงขึ้นไปบริเวณดาดฟ้าชั้น แปด
คอนโดแห่งหนึ่งย่านนทบุรี
เพื่อเข้าตรวจสอบและเก็บตัวอย่างน้ำ
หลังได้รับแจ้งจากผู้พักอาศัย
ว่าพบถุงบรรจุสิ่งปฏิกูลคล้ายอุจจาระอยู่ภายในถัง
ขณะมีการล้างถังพักน้ำประจำปี
และมีความกังวลว่าจะเกิดอันตรายต่อการอุปโภคบริโภค
โดยการปีนขึ้นไปบริเวณชั้นที่มีถังพักน้ำ

หากไม่ใช่ผู้ที่ชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดี
ก็อาจไม่ทราบว่าตรงนี้คือบริเวณถังพักน้ำ
ประกอบกับบริเวณฝาถังน้ำก็สามารถเปิดออกได้ง่าย
ไม่มีสิ่งป้องกันของไม่พึงประสงค์ตกลงไปด้วย
นายชัดชัยชาติวัฒนานนท์นักวิทยาศาสตร์
ฝ่ายคุณภาพน้ำการประปานครหลวง

วันนี้ได้นำสารคอลีนชนิดเข้มข้น

ไปใส่ในถังพักน้ำเพื่อฆ่าเชื้อ

ถึงจะสามารถใช้น้ำได้อีกครั้ง
ส่วนการตรวจสอบสารปนเปื้อนอื่น
เช่นสารอีโคลายและสารโคลิฟอร์ม
มักจะพบเจอปนเปื้อนในอุจจาระ

คาดว่าจะทราบผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยการที่นิติบุคคลได้ล้างถังไปก่อนหน้านี้
ไม่ได้มีการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง

ที่จะสามารถเจอเชื้อโรคหลงเหลืออยู่

ได้ประสานคอนโดเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบอาคารเพื่อติดตามตัวแล้ว
เมืองต้นคาดว่าเป็นคนที่เคยอาศัยอยู่ในคอนโดหรือเป็นผู้ที่ชำนาญเส้นทางต่างๆเป็นอย่างดี
เนื่องจากบนดาดฟ้าที่มีถังพักน้ำนั้นเป็นช่องที่ต้องปีนขึ้นไป
เป็นสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าไปได้ง่ายๆ
ส่วนสาเหตุของการก่อเหตุนั้นยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเกิดจากอะไร
ต้องมีการสอบสวนนิติบุคคลอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากพบว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดก็จะเข้าข่ายข้อหารบกวน
การครอบครองการอยู่อาศัย หรืออสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น และข้อหาบุกรุก
ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่เช่าพักอาศัยในคอนโด
และเป็นข้อควรระมัดระวังตรวจสอบสำหรับที่พักอาศัยอื่นๆได้เป็นอย่างดี
เพราะไม่ว่าถุงที่พบนั้นจะเป็นอุจจาระหรือไม่
แต่สิ่งสำคัญคือการป้องกันและไม่ควรปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้อีก